ไปที่พานทองจังหวัดชนบุรีนะคะ

คุณคิดว่าต้นไหนเกิดก่อนกัน

มันอยู่ด้วยกัน เอาความสูงใช่ไหม เอาเอาก๊อปก๊อปต้นไหนอะ เอาเอาพี่ว่าต้นตาลนะ เออเอาสูงก่อน ผมว่าต้นโพ
เพราะว่าต้นโพมันคือความแบบความศักดิ์สิทธิ์ความอยู่นานอะไรอย่างนี้
เห็นคุณยายไหมนั่นอายุแปดสิบเก้าปีแล้วแกบอกว่าเกิดมาก็เห็นสองต้นนี้แล้ว
แกก็เลยไม่รู้ว่าต้นไหนเกิดก่อนกันนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
แต่ที่แน่เอาเป็นว่าสองงวดติดแล้วนะคะประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะ
ต้นโพขนาดใหญ่เลยนะคะขนาดหกคนโอบค่ะ
พานทองชนบุรีแล้วนั่นผ้ากี่สีล่ะคะที่เอาไปผูก
เนี่ยชาวบ้านนำผ้าสามสีทูบเทียนแล้วก็ติ้วกระดาษ
นำมาขอโชคขอลาบตามความเชื่อ
หลังจากที่ข่าวลือ
เขาบอกว่ามีคนขอแล้วก็ถูกรางวัลไปแล้วสองงวดติด
ครั้งนี้ก็เลยมาขอเสี่ยงดวงหวังจะมีโชคลาภกับเขาบ้าง

แล้วมาจุดแบบนั้นเลขที่เห็นก็ปรากฏดังนี้แล้วค่ะ
คุณทองภูลแซ่เล่าอายุแปดสิบเก้าปีนะคะ
เล่าบอกว่าเขาเป็นชาวบ้านในหมู่บ้านตรงนี้
เกิดมาก็พบต้นโพต้นตาน
แล้วก็ไม่รู้ว่าต้นไหนเกิดก่อนกัน

คุณยายแล้วนะคุณยายแปดสิบเก้าใช่ไหม ครับ
น่าจะมีอายุมากกว่าร้อยปีแล้วนะคะทั้งสองต้นเนี่ย
ตัวยายเองก็เลยนำติ้วกระดาษ มาขอโชคขอลาบ เลขอะไรนะป้า
เขย่าติ้วแล้วได้เลข สมใจ คุณดูนะว่าเลขอะไรดูเอาเองค่ะ อ๋อเขย่าได้เลยนะ
เรามีโอกาสไปพูดคุยลุ้นว่าคุณยายจะเปิดให้ดูไหม
เรามีโอกาสไปพูดคุยกับอีกคนหนึ่งชื่อว่าคุณบีอายุ ยี่สิบแปด ปี
บอกว่าก่อนหน้านี้นะก่อนจะถูกรางวัลสองงวดติด
คุณรู้ไหมว่าเขาเอาเลขมาจากไหนของต้นโพ
ก่อนจะถูกรางวัลเห็นกิ่งของต้นโพถูกลมพัดแรงจนหักโค้น
ก็เลยนำมิดพระมาตัดแต่งกิ่งให้สวยงาม
และเห็นว่าต้นโพแปลกดีเลยนับจำนวนกิ่งเล็กของต้นโพ
แล้วก็นำไปซื้อลอตเตอรี่ปรากฏว่าถูกรางวัล
เอาอีกแล้วครั้งที่สองก็เลยทำแบบเดิม
นับกิ่งของต้นโพอีกครั้งก็ไปซื้อเลขรางวัล
ถูกสองงวดติดชาวบ้านพอแหมทราบข่าวแบบนี้ก็แห่กันมาเยอะเลยนะคะ
ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมาไม่ไปก็คงจะไม่ได้เนอะ

นักท่องเที่ยวก็ยังคงหนาตานะครับ

ไฮไลท์นอกจากจะมีพิธีไหว้ขอพรจากพ่อปู่แม่ย่าแล้วนะครับ
แน่นอนก็ต้องไปที่บริเวณโคนต้นมะเดือยักษ์
เชื่อกันว่าเป็นขุมทรัพย์ของพ่อปู่แม่ย่านะครับ

เขาไปนั่งไปส่องหาเลขเด็ดจากรากต้นมะเดือยักษ์
ก็ไปเจอไปเจอปุ๊บไปเสี่ยงโชคปั๊บรับทรัพย์สมใจครับ
คราวนี้ก็มาส่องอีกพร้อมกับคนอื่น
แน่นอนเขาบอกว่าไม่ผิดหวังเห็นเหมือนกันตามความเชื่อแต่ละคน

แล้วแต่จะเข้าไปที่ดวงใครดวงมันนะฮะ

คนไหว้ก็ไหว้คนล้วงก็ล้วงนี่แหละครับทำไมผมถึงบอกแบบนั้น
เป็นบรรยากาศที่วัดท่าใหม่อิตะบนป่าแดดอำเภอเมืองเชียงใหม่ครับ
สถานที่ตั้งไอ้ไข่ลูกแม่อิ
ซึ่งหลังจากนำมาจากนครศรีธรรมราชไอ้ไข่ไม่เคยทำให้คนที่มีความศรัทธาต้องผิดหวัง
ได้ทุกสิ่งที่ขอโดยเฉพาะตัวเลขครับที่ให้โชครับทรัพย์กันทั่วหน้ามาหลายต่อหลายงวดแล้ว
แล้วก็ช่วงโค้งสุดท้ายนี้นะครับนักแสวงโชคเนี่ยแห่ไปขอโชคลาภ
โดยใช้วิธีจุดทูปหาตัวเลขครับแล้วก็ล้วงไข่ในบาทใหญ่ที่วางอยู่ใกล้ไอ้ไข่นะครับ
ซึ่งการล้วงแต่ละครั้งก็ได้เลขไม่เหมือนกันหรอกนะฮะแต่มันก็เป็นวิธีที่เร็วกว่าจุดธูปว่างั้นเถอะ
กว่าทูบจะไหม้จะหมดเนี่ยจะมอดเนี่ยมันต้องรอนานแหละครับคุณผู้ชมครับ
ต่อเลยค่ะคุณผู้ชมไปที่งานประเพณีเลี้ยงผีเจ้าพ่อและผีมดนะคะ
ที่บ้านนางสาวอัญพัฒน์เสมอเชื้อชุมชนบ้านแม่ต่ำเมืองชุมตำบลแม่ต่ำอำเภอเมืองพะเยาเนอร์นะคะ
ช่วงเช้ามีพิธีเส้นไหว้ผีเจ้าพ่อพญาใจโดยมีบรรยากาศร่างทรงผีมดเนี่ยฮะ
กุมารทองน้องจุกร่วมพิธีด้วยฟ้อนรำแล้วก็มีการรำดาบ
เส้นไหว้รำฟ้อนตามจังหวะเสียงเพลงวงปีภาษที่บันเลงอย่างสนุกสนานนะคะ
เด็ดอยู่ตรงไหนโฟกัสที่หน้าจอเลยค่ะ
จู่กุมารทองน้องก้าวก็มีการเขียนตัวเลขใส่กระดาษแบบนี้
ก๊อฟช่วยดูหน่อยอ่านไม่เห็นสายตาสั้น

เนี่ยใส่เศษกระดาษแบบนี้ให้คนที่มาร่วมพิธีโอ้โหทั้งสองตัวและสามตัว
พอเห็นเลขปั๊บก็ซื้อลอตเตอรี่ปุ๊บเลยค่ะทำให้แม่ค้าขายลอตเตอรี่ได้

พี่ตายาวไม่ใช่เหรอ นะฮะ
เอาขณะที่บรรยากาศภายในวัดหนองทองอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยครับ
เย็นของเมื่อวานนะก็คึกคักเหมือนกัน
เพราะว่ามีกลุ่มชาวบ้านนับพันคนไปร่วมพิธีขอขมากรรม
แล้วก็บวงสวงพ่อปู่ศรีสุโธนาคาราชกับพ่อปู่มุจรินนาคาราช
ระหว่างทำพิธีจู่มีชาวบ้านคนหนึ่งลุกขึ้นมา
นี่คุณป้าคนนี้ท่าทางแปลก
ท้องฟ้ากลายเป็นสีทองเลื้องอร่ามนะฮะ
มีเมฆขดตัวดูแล้วคล้ายพญานาคเขาว่านี่
เขาบอกว่าเออขดเหมือนพญานาคสองตัวลอยอยู่บนท้องฟ้า
ชาวบ้านก็ฮือฮามันแปลกเออมันก็คล้ายเหมือนกันนะ
จากนั้นชาวบ้านก็พากันส่องหาเลขเด็ดในขันน้ำมนต์นะ
บางคนก็นำมือถือไปถ่ายเก็บเอาไว้แล้วก็จะไปตี
ตามความเชื่อของตัวเองแล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่

คุณโดมินจุนบอกว่าตอนนี้เลขเต็มหน้ากระดาษแล้วครับพี่เบิร์ต

เพราะว่าคณะพระทุดงนะครับนำโดยพระมหาอารยนันต์อานันโท
ท่านรักษาการเจ้าอาวาสวัดเขาพระทองอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช
ท่านเดินเท้าเข้าสู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับหลังจากเริ่มเดินเท้าจากหน้าวัดพระแก้ว
เมื่อเช้าตรู่ของวันที่สี่มีนาคมที่ผ่านมา
โดยกิจกรรมเดินทุดงครั้งนี้นะครับ
ให้ร่วมสร้างโบสถ์วัดเขาพระทอง
ภายใต้ชื่อโครงการเดินทุดงธรรมญาตรา
เขาเขียนชื่อโครงการเท่นะฮะ
กรุงเทพแต่มาหานคร
ก็คือกรุงเทพเนี่ยแล้วก็มาหานครศรีธรรมราชนั่นแหละ
ไม่ใช่มหาใช่ไหม เออไม่ใช่มหา
รวมระยะทาง แปดร้อยสิบจุดสี่ กิโลเมตรครับ
ตลอดเส้นทางนะครับมีชาวบ้านมาร่วมเดินด้วย

โอนเงินทำบุญผ่านบัญชีธนาคารกันอย่างต่อเนื่อง
บางคนที่ชอบเสี่ยงโชคก็จะนำเลขระยะทาง

แล้วก็เลขทะเบียนรถตู้ของวัดนะครับที่ขับตามหลังคณะพระทุดงเนี่ย
เลขทะเบียนเห็นไปยังเมื่อกี้ นะ
เลขทะเบียนเห็นไปยังสี่เก้าสี่แปดอ่า
บอกให้นะครับเพราะว่าเมื่อกี้อาจจะไม่เห็นนะฮะ
ไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคลุ้นรางวัลกันนะครับ ครับ
แถวสุดท้ายแถวสุดท้ายที่จดไปนะฮะ